นี่ทันทีที่ตำรวจสภประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลประโคนชัย
ว่ามีคนร้ายเมา อาการชัดเจนนะครับเข้าไปทุบรถชาวบ้านนะฮะ
ที่จอดไว้แล้วทำเขาเสียหายนะที่เกิดเหตุพบนายประภาสศิลาชัยอายุสี่สิบสองปี
ประตูด้านขวามีร่องรอยการถูกทุบกระจกข้างฝั่งคนขับเนี่ยแตกฮะ
ในรถมีร่องรอยการงัดแงะรื้อสายไฟออกมา เจ้าหน้าที่คุมตัวเอาไว้นะครับ
เบื้องต้นสอบถามนายประภาสบอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินของผมผมจะทำอะไรก็ได้
ตำรวจก็เอาตัวไปสอบสวนต่อเลยสิที่สพประโคนชัยไปไปไป
นางสาวจุลีวงประสิทธิ์อายุห้าสิบครับคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ฉันเห็นแล้วผู้ก่อเหตุนะขี่จักรยานมาจอดแล้วก็ใช้ไม้ทุบรถ
ทุบยังไงฮะทุบแบบบ้าคลั่ง จากนั้นก็ใช้ไม้ทุบกระจกข้างฝั่งคนขับ
แล้วก็เข้าไปเปิดฝากระโปรงทำเป็นรื้อรื้อรื้อถ้าฉันดูเหมือนเหมือนจะต่อสายตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่พอทำไม่ได้ก็เดินวนไปวนมาอยู่รอบรถครับ
มาทุบ อย่างนี้นะ เข้าตอนตอนแรกยังยังไม่เข้า เข้าไปในรถไหม
มันทุบกระจกกระจกรถยังไม่ได้เนอะ มันก็ทุบพอทุบแตกแหละเข้า
เปิดประตูทั้งสองข้าง ประตูรถทั้งสองข้างแล้วก็เข้าไปนั่ง
พยายามจะสตาร์ทรถแล้วมันสตาร์ทไม่ได้
ก็เลยเปิดกระโปรงรถดูเหมือนเหมือนจะต่อสายตรงอะ แล้วก็
แล้วทำอะไรไม่ได้ก็เดินวนไปวนมาแล้วก็นั่งนั่งสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
เดินวนไปวนมานี่แหละแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็นั่งบ้าง
เดินบ้างยืนบ้างมองรถแล้วก็ตะโกน
เฮ้ยอย่างนี้ เหมือนคน เมาหลอน ต่อมาครับเจ้าของรถคือ
นายวุฒิพงศ์กระมนอายุสี่สิบเจ็ดปี มาที่เกิดเหตุแล้วบอกว่า
ขับรถเข้าบ้านไม่ได้เพราะน้ำท่วมฮะก็เลยเอามาจอดไว้ตรงนี้
ห่างจากบ้านร้อยเมตรเท่านั้นเอง หลังได้รับแจ้งก็ออกมาดูครับ
เพราะว่ารถเสียหายหลายรายการ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ยอม
เขาบอกเขาไม่ยอมผู้ก่อเหตุจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไป
จะเมายาหรือเปล่าไม่สนใจนะแต่ทำแบบนี้เกินไปเนี่ยครับ
โอ้โหพังทั้งข้างนอกข้างใน สำหรับนายประภาสคนพื้นเพเนี่ย
อยู่ประโคนชัยนี่แหละในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
แต่ย้ายตามพ่อซึ่งเป็นตำรวจไปอยู่กาฬสินธุ์หลายปีแล้ว
คาดว่าน่าจะขับรถจากกาลสินเนี่ยจะกลับมาที่นี่แน่นะฮะ
อาการใช้ได้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนแต่นะครับแต่อ่า
ไม่ได้ตรวจหาสารเสพติดนะครับแต่ยังไม่ได้ตรวจหาสารเสพติด
โดยระบุว่าทั้งสองฝ่ายจะมาเจรจากันเองครับ